พาคุณผู้ชมกลับมาที่กรุงเทพมหานคร
ไปดูบรรยากาศบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังในวันนี้
ปรากฏว่าก็ยังคงมีประสบกรณิกรจากทั่วทุกสารทิศ
เดินทางเพื่อมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมถึงก็มีจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาด้วยค่ะ
บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงตลอดทั้งวัน
ก็มีประชาชนเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชอย่างไม่ขาดสาย
จังหวัดฉะเชิงเซาชัยภูมิแล้วก็จังหวัดตรัง
ที่มีประชาชนเดินทางมานะคะโดยการอำนวยความสะดวกของกระทรวงมหาดไทย
ครั้งหนึ่งได้มากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็ได้รับแจกภาพพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
ฟังเสียงประชาชนบางส่วนค่ะ

ต้องรักกัน อารีเอื้อโอบอ้อมอารีด้วย
ขณะที่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมีจุดบริการ
แลกเปลี่ยนร่มเก่าหรือว่าร่มสีมาเป็นร่มใหม่
สีดำนะคะ แล้วก็บริการซ่อมร่มฟรี ซึ่งทางกลุ่มจิตอาสาทำมาตั้งแต่กลางเดือนตุลาคม
กิจกรรมนี้ถือเป็นหนึ่งในโครงการน้ำใจไมตรีของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ใครมีร่มสีก็แลกร่มดำ หรือใครมีร่มเก่าก็มาแลกร่มใหม่
ก็แลกกันยังไงแลกไปแลกมาทีนี้ไอ้ร่มที่มาหาเราเนี่ยเป็นร่มเก่า
ชำรุดก็มีเยอะเลย เราจะไปทิ้งก็เสียดาย ที่ดูเอ๊ะมันน่าจะซ่อมได้
ก็เลยก็เลยไปหาช่างไปหาอะไรดูว่าที่ไหนเขาซ่อมได้
เป็นร้อยครับเป็นร้อยบางวันก็สามสี่ร้อยนี่แหละบางวันนะครับ
มันเราไม่เคยนับแต่ว่าดูว่ามันล่มหมดเมื่อไหร่เราก็หามาเปลี่ยน
เขามาอย่างนี้เลยครับเนี่ยอันนี้อันนี้ซ่อมไม่ไหวแล้วครับเนี่ย
มันเปิดไม่ออกเลย อันนี้อันนี้ก็อันนี้ซ่อมไม่ไหวครับ
อันนี้เราก็เราเราก็เก็บไว้เลยตัวอย่าง แต่อย่างนี้ก็ซ่อมพอไหวมั้งเนี่ย
ดูท่าอันนี้ยังได้อยู่
สำหรับโครงการดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นจากประชาชนที่มากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์กันแดด โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ใจบุญที่นำร่มมาบริจาคครั้งละหลายร้อยคัน
เพื่อทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ